เดี๋ยวพาขึ้นเหนือกันต่อเลยดีกว่านะครับ
เมนูที่เราจะพาคุณผู้ชมไปกินเนี่ยนะ
แหม่มันอาจจะดูเป็นเมนูธรรมดา

ข้าวจี่ถั่วเน่า

พร้อมกันนี่ค่ะจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขึ้นไปให้สุดตอนบนเลยตอนเหนือกันเลยทีเดียว
ไปดูซิว่าหน้าตาของข้าวจี่ถั่วเน่า
หรือที่เขาเรียกกันว่าพิซซ่าไทยใหญ่เนี่ย

ดูนี่คือข้าวจี่ถั่วเน่า

เป็นเมนูที่หากินที่อื่นไม่ได้เลยนะ
ต้องที่นี่ที่เดียวในภาคเหนือเท่านั้นนะคะ
มีเฉพาะแถบภาคเหนือแบบ
โดยเฉพาะเชียงรายอะไรอย่างนี้คุณ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวจี่ธรรมดายังหาทานยากเลย

คือที่นี่เป็นหน้าด่านพรมแดนอำเภอแม่สาย
แล้วก็กลายเป็นตลาดของกินหลากหลายชนชาติ
มีทั้งข้าวจี่ถั่วเน่าอะไรต่างนานา

นักท่องเที่ยวเขาพากันไปลิ้มลองกันอย่างไม่ขาดสายเลย

วิธีทำเนี่ยมาดูเขาจะใช้ข้าวเหนียวปั้น
ให้เป็นแผ่นกลมบางแบบที่เราเห็นกัน

จากนั้นนะคะก็นำไปปิ้งบนไฟค่ะ
ข้าวเหนียวเริ่มที่จะเหลืองกรอบ

คือเขาบอกน้ำพริกถั่วเน่ากลิ่นมันจะค่อนข้างแบบแรงหน่อย
แต่พอเอามาย่างจี่กับข้าวเหนียวแล้ว
มันกลายเป็นกลิ่นหอม
หอมเตะจมูกเนี่ยคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
ก็ต้องเออแวะชิมกันหน่อยดีกว่านะคะ

จี่ถั่วเน่าเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่ง
ของชาวไทยลื้อแล้วก็ชาวไทยใหญ่
มักจะกินกันในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ค่ะ
ตามปกติก็จะหาทานยากมากแล้วด้วยนะคะ
อ่องพ่อค้าเล่าให้ฟังบอกว่า
ทำขายมาเนี่ยสามปีแล้วนะ
สืบทอดสูตรมาจากผู้เป็นแม่อีกทีหนึ่ง
ยอดขายต่อวันโหไม่น้อยเลยนะคุณ
เขาขายแผ่นกลมวงนึงเนี่ยนะ

รายได้เฉลี่ยต่อวันนะ

ใช่ค่ะขายดีพอสมควรเลยแหละ
ใครผ่านไปผ่านมาแถวพรมแดนแม่สายท่าขี้เหล็ก

จี่ถั่วเน่าไปลองดูซิว่า
รสชาติจะแตกต่างจากข้าวจี่ที่เราเคยทาน

แล้วก็ทำไมถึงเป็นที่ถูกอกถูกใจติดใจของนักท่องเที่ยวค่ะ

แสดงว่ากลิ่นมันก็จะหอมอีกแบบนึง

อาจจะเป็นทรงที่อ้วนกว่านี้
เออหนากว่านี้หรือเป็นทรงรีก็มี
แต่นี่คือจะเป็นแบนก็คงจะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะ

อยากรู้ว่าถั่วเน่าเนี่ยรสชาติเขาจะเป็นยังไงกลิ่นเขาจะเป็นยังไงเหมือนกันนะน่าสนใจค่ะ